มาดูเรื่องราวของคนที่ถูกแอบถ่ายในขณะร่วมเพศ

เพราะว่าคนที่มามีเพศสัมพันธ์กับเขาเนี่ยนะคะ
แอบถ่ายไว้ในขณะที่นี่แหละค่ะมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วเอาเรื่องราวนี้ไปลงในทวิตเตอร์
เขาบอกว่าเขาได้รับความเสียหาย

บอกว่าเป็นพนักงานของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ถูกทั้งรีดไถเงินแล้วก็เสียชื่อเสียง
เพราะว่าในคลิปเห็นหน้าเขาเต็มเลยค่ะ

พนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นผู้ชาย

กับตำรวจนครบานบางกอกใหญ่นะคะ
ให้ติดตามเอาผิดและดำเนินคดีกับชายหนุ่ม
ที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
แอบถ่ายคลิปขณะที่มีเพศสัมพันธ์กัน

ว่าไม่รู้ตัวนี่หมายถึงไม่รู้ตัวที่ว่าถูกถ่ายคลิปนะ
ต่อมาพบว่าคลิปดังกล่าว
ถูกนำมาแชร์ในทวิตเตอร์

เขาบอกเขาได้รับความเสียหายตรงนี้แหละ
และเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
พอเขาเห็นคลิปของตัวเองถูกแชร์ในทวิตเตอร์

ก็คือมีการคือเขามีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้แหละ

เขาก็บอกว่าคือเขาพอรู้จักกันอยู่บ้างนะคะ
เขาติดต่อกลับไปไปถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้

ได้รับการติดต่อกลับมาบอกว่าเอาจ่ายเงินมาสิ

เขาก็เลยมีการต่อรองกันสุดท้ายก็เลยขอเป็นสามพันได้ไหม

นะคะรีดไถเงินนะคะ
ขอหนึ่งหมื่นบาทต่อรองการบอกเอางั้นอย่างนี้ตกลงกันที่ สามพัน บาท
โอนเงินไปให้เรียบร้อย สามพัน บาทปรากฏสองสัปดาห์ต่อมา
ยังเจอคลิปนี้ปรากฏอยู่ในทวิตเตอร์อยู่เลย
ไม่มีการลบออกไปแต่อย่างใดเขาก็พยายามติดต่อไปอีก
ขอเจรจาอีกติดต่อไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วคลิปนี้ก็ถูกตัดต่อมาเป็นอีกหลายเวอร์ชัน
เขาบอกเขาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าไม่มีการป้องกัน
อันนี้แหละผู้เสียหายเขาเป็นห่วงนะคะ
เพราะเขาไปสืบทราบมาว่านอกจากตัวเขาแล้ว
มีคนอื่นที่ถูกถ่ายคลิปลักษณะแบบนี้อีก
และไม่มีการใช้ถุงยางอนามัยป้องกัน

ยงสูงที่อาจจะทำให้ติดโรคทางเพศสัมพันธ์ต่างได้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ผู้เสียหายรายนี้นะคะที่พูดคุยกับทีมข่าวของเรา
เขาบอกว่าตอนนี้เขาไปรับยาต้านเชื้อไว้แล้วนะ

ซึ่งขณะนี้เข้าสู่เดือนที่สามแล้วผลเลือดก็ยังเป็นปกติอยู่

แต่ตอนถ่ายรู้ตัวนะรู้ตัวว่าก็ถูกถ่ายอยู่นะครับ
แต่ว่าก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลบ
ขณะที่นายทศพลฉันจันทนชาติเป็นพลเมืองดี
ซึ่งเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับเหยื่อที่ถูกแอบถ่าย
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่ามีเหยื่อหลายราย

ส่งข้อมูลมาให้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวนะคะ
และเมื่อรวบรวมข้อมูลผู้เสียหายได้มากพอ
ก็จะตัดสินใจนำเรื่องราวนี้เปิดเผยต่อสังคมออนไลน์ต่อไป
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีเหยื่ออีกหลายคนที่รอการช่วยเหลือค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าคนที่มาหลอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ

ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบพบว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการและไม่ใช่พนักงาน
สังกัดกระทรวงแต่สถานที่ทำงานเนี่ย
ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ชายคนนี้เข้ามาทำงานประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองงานอยู่เลยนะคะ
ต้นสังกัดรับทราบเรื่องแล้ว
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว

ซึ่งตอนนี้เองก็พยายามติดต่อทุกช่องทาง
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
เพราะลากิจไว้สองวันค่ะ
แต่คนในโลกโซเชียลที่พูดถึงเรื่องนี้เขาบอก

คือเขาใช้ไปแอบเอากันในห้องน้ำของหน่วยราชการ
ห้องน้ำกระทรวงนะฮะก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ